เอาล่ะมาดูอย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้น
คนที่ไปเก็บเงินเหรียญในกระทงเนี่ยนะ

ปรากฏว่าผู้ชายอายุสามสิบแปดปี
งมเหรียญวันลอยกระทงไปกับลูกกับเมีย
ปรากฏว่าเขาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง

จมไปต่อหน้าต่อตาแล้วตอนนั้นไม่คิดว่าจะเป็นพ่อ

นี่ฮะตำรวจสนบึงกลุ่มครับคุณผู้ชมครับ
ได้รับแจ้งเหตุคนจมน้ำเสียชีวิต
บึงพังพวยถนนศรีบุรพาเขตบางกะปิ

ใกล้แยกนิด้านะครับหลายคนผ่านไปผ่านมา
ตรงนี้ได้ต้องเจอบึงนี้นะครับ

สอบถามชาวบ้านและคนที่มาลอยกระทง

ลงไปเก็บเหรียญในกระทงแล้วก็จมหายไป
นักประดาน้ำมางมนะครับชั่วโมงนึงถึงเจอศพ
นายพีรพัฒน์บุญมาเลิศอายุสามสิบแปดปี
อยู่ในสภาพไม่สวมเสื้อครับมีรอยสักที่หน้าอก

ก่อนพบศพมีคนถ่ายคลิปนะฮะ

เอาไปดูช่วงนั้นฮะ ส่งกระทง มีตังค์ไหมจ้าอยู่ในนั้น น้องหนูแบบหารายได้พิเศษ มีคนจมน้ำค่ะ เป็นคุณลุงนะคะ แกมา
งมเหรียญในกระทงอะค่ะ ผ่านไปสองชั่วโมงกว่าแล้วอะ
ยังงมหาศพไม่เจอเลยค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ
คนเข้ามาลุ้นเต็มเลยนะคะ อยู่ที่บึงพังพวยค่ะ
ตรงนวมินทร์ ตอนนี้ปอเต็กตึงมาเยอะมา
ยังหาศพไม่เจอเลย กันเชือกไปเลยกันเชือกไปเลยอาสากันเชือกไปเลย
พอเจอศพแล้วคุณผู้ชมทีมข่าวไปที่บ้านภรรยาของนาย
พีรพัฒน์ผู้ตายในซอยเสรีไทย๒๑
อยู่ห่างจากบึงพังพวยหนึ่งกิโลเมตรเอง
ไปเจอกับนางสาวมาลารินโต๊ะมิ
เป็นน้องสาวของภรรยาผู้ตายนะเล่าก่อนบอกว่า
ผู้ตายมีลูกเจ็ดคนนะฐานะไม่ดีหรอก
เมื่อวานนี้พาภรรยากับลูกไปเที่ยวงานลอยกระทง

ส่วนสาเหตุที่จมน้ำคิดว่ามาจากสภาพร่างกายที่เขา

และป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วย
ส่วนลูกของผู้ตายเล่าวินาทีที่เห็น

คือจมไปเนี่ยนะฮะก่อนจมน้ำเนี่ย
พ่อลงไปเก็บเหรียญแล้วหนึ่งรอบ
แล้วพ่อก็ขึ้นมาจากน้ำเพราะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
แต่ลูกบอกไม่รู้พ่อแอบลงไปตอนไหนอีก
แล้วได้ยินเสียงมาจากกลางบึง
เรียกชื่อพี่สาวอีกคนที่กำลังเก็บเหรียญอยู่

ตะคุ่มตะคุ่มเหมือนมีคนกำลังจมน้ำ
แต่ตอนนั้นไม่คิดว่าเป็นพ่อของตัวเอง
เพราะคิดว่าพ่อเนี่ยเดินกลับบ้านไปแล้วคุณผู้ชม
พอไม่เจอตัวก็มั่นใจว่า
โอ้ยคนที่จมน้ำเนี่ยนะฮะ
กลับไปดูเป็นพ่อจริงครับ

ครอบครัวนำศพของนายพีรพัฒน์นะครับ
ทำพิธีฝังตามหลักศาสนาอิสลามนะครับ
ที่สุสานกลางมุสลิมประจำกรุงเทพมหานคร

บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้านะฮะ

ที่ร้องไห้อยู่ข้างหลุมศพของสามี

เห็นสามีจมน้ำไปต่อหน้าต่อตา

แค่อยากจะพาลูกไปเที่ยวงานลอยกระทง

ต่อจากนี้ฉันไม่มีสามีแล้ว

ค่ะเขาลื่นในห้องน้ำ

คืออาจจะเป็นตะคิวอะไรอย่างนี้

จำเป็นที่จะต้องไปทำแบบนั้น

พี่จะทำไงพี่ก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย

นายธีรพันธ์สารพงศ์นะครับ
ท่านนี้เป็นกู้ภัยมูลนิธิสยาม
ร่วมใจปู่อินประจำจุดบึงพังพวย

ได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำที่บึงนี้

เอาเรือกู้ชีพสองลำออกไปหา

ก็เลยต้องประสานไปที่นักประดาน้ำ

ให้มาช่วยสามชั่วโมง

เหตุการณ์คนจมน้ำเกิดขึ้นทุกปีครับ
เฉพาะคนที่เก็บเหรียญช่วงลอยกระทง

เพราะว่าคือบึงพังพวยเป็นแอ่งกระทะ